คุณผู้ชมครับเมื่อวานเรานำเสนอเรื่องราวของคนตกสะพานปลาหัวหิน
สะพานปลาหัวหินแห่งนี้เขาเปลี่ยนเป็นสถานที่ท่องเที่ยว

เห็นบอกว่าเปิด ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมแต่มาเกิดเหตุ ยี่สิบ
ใช่ครับก็คนในโลกโซเชียลเขาโจมตีนะครับ
ว่าสะพานปลาแห่งนี้ไม่ปลอดภัย
ไม่พร้อมที่จะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเปิดทำไมนะครับ
แต่ทีนี้ทางด้านของผู้มนวยการองค์การสะพานปลา
เขาบอกว่าเขาออกมาชี้แจงนะ
บอกว่าเหตุที่คนพลัดตกลงไปเนี่ยเป็นอุบัติเหตุนะครับ
แล้วก็ทางสะพานปลาเองก็มีความพยายามในการที่จะดูแล
ป้องกันแล้วก็ให้เกิดความปลอดภัยต่อนักท่องเที่ยวทุกคนแล้วนะครับ
เหตุที่เกิดขึ้นเกิดจากผู้หวังดีปล่อยข่าวด้วย
แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็จะมีการเร่งทำรั้วกันตก
และป้ายแจ้งเตือนเพื่อเตรียมเปิดเป็นถนนคนเดินอีกครั้งหนึ่งครับ
โดยกรณีที่โลกโซเชียลแชร์คลิปของพลเมืองดี
รวมทั้งทีมกู้ภัยกำลังเร่งช่วยเหลือชายคนหนึ่ง
หลังจากพลัดตกลงไปจากสะพานปลาที่หัวหิน
ขณะที่สะพานแห่งนี้ทำเป็นตลาดคนเดินแห่งใหม่
เอาไว้ทั้งช้อปปิ้งทั้งชมธรรมชาตินะครับแล้วก็แชะถ่ายรูปกันที่สะพานปลา
เขาบอกว่ายามเย็นเนี่ยโอ้โหบรรยากาศดีนะครับ
โดยผู้ชายคนที่ตกลงไปปลอดภัยแล้วนะครับ
ขณะที่มีการยอมรับว่าเขาพลัดตกลงไปเอง
หลังจากที่เขาไปปีนบนต่อหม้อเพื่อที่จะถ่ายรูป
โดยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ
พร้อมกันนี้ยังมีกระแสดราม่าออกมากรณีที่ชาวเน็ตแสดงความคิดเห็น
โดยเฉพาะคนที่เคยไปเที่ยวสะพานปลาแห่งนี้
ที่บอกว่าสะพานแห่งนี้จริงแล้วยังไม่พร้อมเปิดให้บริการเป็นแหล่งท่องเที่ยวเลย
จากบริเวณทางเดินยังมีการก่อสร้างอยู่
มีเศษหินเศษปูนเศษตะปูอยู่ตามพื้นบางส่วน
ทำให้คนที่เดินก็ต้องเดินหลบเดินเลี่ยงแล้วก็เดินเบียดกัน
ทำให้ทางมันแคบนะครับบางคนอาจจะพลัดตกน้ำตกท่าลงไปได้
และควรมีที่กั้นโดยรอบเพื่อกันคนตกลงไปในน้ำในท่านะครับ
ก็คือผู้ช่วยศาสตราจารย์มานพกาญจนบุรางกูล
ออกมาชี้แจงกรณีนี้แล้วนะครับ
บอกว่ากรณีนี้เป็นการปล่อยข่าวของผู้ไม่หวังดี

พร้อมยืนยันว่าจริงแล้วตัวสะพานมีความปลอดภัย
ซึ่งเหตุที่เกิดจนมีคนตกลงไป
เนื่องจากผู้ชายคนนั้นปีนไปบริเวณต่อหม้อ
เพื่อไปถ่ายรูปแล้วก็พลัดตกลงไป
คือไปถ่ายรูปในส่วนที่มันไม่ปลอดภัย
มันอันตรายนะแต่เขาก็ฝืนปีนขึ้นไปนะครับ
ส่วนที่ว่ามีเศษวัสดุก่อสร้างที่ตกหล่นอยู่บนทางเดินนะครับ
ตอนนี้ก็ได้ทำการเคลียร์แล้วนะฮะ
เนื่องจากมีอาคารที่อยู่ใกล้กัน
ยังอยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่จริง
แต่ก็มีความพยายามในการที่จะเคลียร์วัสดุก่อสร้างเหล่านี้
แล้วก็ให้เจ้าหน้าที่ทำการจัดเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ
เปิดเผยอีกว่าเพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย
ในเบื้องต้นทางองค์การสะพานปลาหัวหิน
สั่งการให้มีการปิดสะพานปลาหัวหินชั่วคราว
ในส่วนที่ทำเป็นถนนคนเดินนะครับ
แต่ยืนยันว่าการทำถนนคนเดินบนสะพานปลา
ยังจะจัดขึ้นอีกอย่างแน่นอน
เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว
และส่งเสริมอาชีพให้กับประมงพื้นบ้าน

ซึ่งต่อไปจะมีการสร้างรั้วกันตก
มีป้ายเตือนปักเพื่อความปลอดภัยเพิ่มเติม
ก่อนที่จะมีการเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แต่ก็กลัวเหมือนกันกลัวข้างไงเนอะ
ดังนั้นทางหน่วยงานทางองค์กรเขาก็
จะดำเนินการจัดการเพื่อความปลอดภัยนะครับ

ใช่ค่ะได้ชมวิวได้ชมธรรมชาติด้วยนะคะ